แต่ไปขายอยู่ที่บุรีรำเขาบอกว่ามันก็แปลกยังไง
วานข้าวสังข้าวสารเสกเล่นคุณสัยใส่คู่แข่ง
คือประมาณว่าร้านนี้ขายดีขายดีกว่าร้านคู่แข่ง
แล้วเหมือนคู่แข่งเขาแบบไม่พอใจอิจฉาหรือเปล่าไม่ทราบนะ
แล้วเอาข้าวสารไปโรยรอบร้านเหมือนข้าวสารเสกเหมือนโดนทำของใส่

ดูดิครับข้าวสาร ที่ข้าวสารเต็มเลยนะครับ
เอาข้าวสารมาโรยหน้าร้านข้างร้านเพื่อที่ไม่ให้ขายข้าวขายของดีนะครับ
คำโบราณโบราณเขายึดถือกันว่าอย่าทำอย่าเอาข้าวสารมาทำอย่างนี้
ถ้าทำอย่างนี้หมายถึงว่ามาทำของใส่กันนะครับ
ไม่สมควรนะครับขอร้องนะครับจากใจเลยครับ
ที่เขาเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าข้าวสารเต็มพื้นเลย
แล้วในพื้นที่บุรีรำสุรินแถวนี้เขาก็จะมีพวกเรื่องของการทำคงทำของอะไรเขาก็เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้ว

เจ้าของร้านก็เลยเนี่ยแน่ต้องมีคนทำข้าวสารเสกมาเล่นของใส่ร้านเขา
เพื่อไม่ให้คนเข้าร้านเขาแน่ อะไรแบบนี้ นะฮะ ค่ะ อ่า
นำคลิประบายความรู้สึกพร้อมระบุว่าโดนทำของแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าใครมือดีทำแบบนี้เป็นข้าวสารที่มันเป็นข้าวเหนียว
เอามาหวานที่หน้าร้านเพื่อให้ขายของไม่ดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านซุปเปอร์ข้าวแกงปากใต้
รสเด็ดตั้งอยู่ริมถนนสายนางรองประคำ
ใกล้กับปั๊มปตทโคกหลวงพ่อตะบนนางรอง

ถามคุณเตือนใจอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่า
ป้ากับครอบครัวเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช
นะก็ย้ายมาเปิดร้านข้าวแกงปากใต้ที่สาขานางรองได้สามวันเอง
โดยการโปรยข้าวเหนียวเสกรอบร้าน
เลยแล้วข้างร้านด้วย
ซึ่งโบราณเชื่อว่าการทำแบบนี้
ต้องการสกัดกั้นให้ร้านนี้ขายของไม่ได้ก็เลยเอาข้าวสารเสกมาโรยโรยโรยโรย
เตือนใจบอกว่าโอ้โหนี่นะก่อนจะเปิดร้านนะ
มีเกจิดังของจังหวัดสุรินทักมาแล้วว่าระวังให้ดีนะ
ระวังเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวจะมีคนเอาข้าวเหนียวมาหวานทับ
ไม่น่าเชื่อว่าก่อนจะเปิดร้านมีทักอย่างนั้นแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ท่านว่า
มีจริง อ่าใช่ครับนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นร้านคู่แข่งที่ไม่พอใจพอมาเปิดแล้วขายดีกว่า
นะฮะทางร้านก็เลยต้องต้องแก้เคล็ดด้วยกันเขาเรียกว่าเอาข้าวสารเจ้า
ผสมกับเกลือไปหวานทับอีกทีหนึ่งให้คนเหยียบย่ำให้ข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารเสก
ข้าวเหนียวเสกเนี่ยจมลงไปอันนี้เป็นวิธีการแก้คุณสัย
ซึ่งเขาก็รู้วิธีการของเขามาแหละนะครับแต่พอแก้ไปรอบนึงยังไม่จบ
มีคนเอาข้าวเหนียวโรยอีกรอบที่สองคือที่ผมบอกไปเนี่ยเขามีการแก้ไปแล้วรอบหนึ่ง
รอบแรกโดนไปแล้วก็แก้ไปอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะเอาข้าวสารใช่ไหม
อ่าข้าวสารกับเรื่องของเนี่ยแก้คุณสัยคือเกลือนะ
ข้าวสารเจ้ากับเกลือแก้ไปแล้วแต่รอบสองโดนอีกเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนเดิม
คู่แข่งรายเดิมเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นมา
มาทำมาหากินในพื้นที่แต่ก็ไม่น่าจะมาเล่นอะไรวิธีการแบบนี้
คนทำมาหากินด้วยกันอันนี้เจ้าของร้านเขาบอกมา ถามว่าอยากแก้แค้นไหม ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามเจ้าของร้านบอกว่าไม่คิดจะแก้แค้นใครเลยเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหากับใคร
แต่วิงวอนคนทำหยุดการกระทำนั้นเสียต่างคนต่างทำมาหากินดีกว่า
นะเพราะว่านอกจากจะไม่ได้ช่วยทำให้ร้านตัวเองขายดีกว่าเดิมแล้วเนี่ย
มันเป็นบาปติดตัวเออคำนี้เลยถูกต้องไหมคุณทำแบบนี้
ถ้าเกิดว่าคุณลองไปดูซิว่าทำไมลูกค้าไม่เข้าร้านเรารสชาติไหม
วัตถุดิบคุณภาพหรือเปล่าไปแก้ตรงนั้นดีกว่าใช่ไหมฮะ
เพราะว่าบางร้านเนี่ยถ้าทำอร่อยจริงๆรสฝีมือดีจริงๆเนี่ย
อยู่ไกลแค่ไหนลึกลับแค่ไหนคนก็ไป ใช่ ยังไงคนก็ เข้าถ้าอร่อย ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านข้างไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่น อ่า ถูกต้อง